วงการเสี่ยงโชคเนี่ยเข้าแล้วออกยากนะคะคนบันเทิงเราเนี่ยบางคนก็ยิ้มเยอะนะคะ
แม้จะเจ็บหน่อยก็ยังพร้อมที่จะลุ้นกันต่อไปค่ะ
เช่นเดียวกับพี่ฮายนะคะพพรของเราค่ะคุณผู้ชม
เห็นไหมล่ะคะนี่กองโตโอ้โหนี่คือหนึ่งงวดล้วนนะคุณผู้ชมค่ะ
คุณผู้ชมดูเองนะคะมันอลังการงานสร้างมาก

เห็นไหมคะใบตองกองสลากยิ้มเลยล่ะค่ะ

แต่บอกว่าพี่ฮายของเราเนี่ยค่ะได้แต่ยิ้มอ่อนนะคะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะงวดนี้แม่จะฟาดรางวัลเลขท้ายสองตัวเจ็ดสิบห้าใบ
นับให้แล้วนะคะรับทรัพย์จุกแสนห้า

แต่คุณผู้ชมคะได้ทุนคืนนิดหน่อยเอง

ก็ไม่ใช่น้อยนะ หนักข้อขึ้นทุกวัน
ค่อยชั่ว
ก็หายอกโล่งอกโล่งใจนิดนึง
อกแต่ก็ดูหายใจไม่ค่อยทั่วท้องยังไงไม่รู้ค่ะ